คดีดังตอนนี้เลยค่ะคดีเข้ากล่อง

โอ้โหคนเราเนี่ยนะสัญหาวิธีในการไปหลอกลวงคนอื่นได้แบบนี้
คือที่พูดได้เต็มปากแบบนี้เพราะตำรวจบอกแล้วว่ารวบรวมพยานหลักฐานแล้ว
สอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องและผู้ที่เสียหายแล้วนี่คือการช่อกงประชาชน

กรณีที่มีคนไปว่าจ้างให้ทำเข้ากล่องหมื่นกล่องน้ำดื่มอีกเป็นหมื่นขวดบอกว่าได้สัมปทาน
ส่งให้กับทางโรงงานส่งน้ำไปบอกน้ำไม่ได้มาตรฐานต้องเสียค่าปรับ
มารับเข้ากล่องอ้าวเสร็จไม่ทันนัดไว้เจ็ดโมงเจ็ดโมงครึ่งเหลืออีกสองร้อยกว่ากล่องต้องเสียค่าปรับ

ผู้ที่เขาเสียหายเขาบอกว่าไม่ได้แล้วต้องมาแจ้งความดำเนินคดีต้องมาร้องสื่อแล้ว
เพราะเขาลงทุนไปเป็นล้านแล้วไหนจะค่าปรับค่าอะไรอีก
สุดท้ายสืบสาวราวเรื่องไปมาเป็นขบวนการในการหลอกลวงประชาชน
นำมาซึ่งการเรียกผู้ต้องหามาสอบปากคำ
สองคนนะคะนางธนิตาจันอิ่มคนนี้เป็นคนชักชวน
นางสาวการฮัทไทยสุขใสคนนี้เป็นคนทำสัญญา
ผู้ถูกกล่าวหาสองคนนี้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาช่อกงประชาชนนะคะ
คุมตัวไปฝากที่ศาลจังหวัดอุตรดิตถ์แล้วนะคะ
ซึ่งก็ตำรวจคุมตัวมาจากบ้านตั้งแต่ช่วงเช้ามาสอบปากคำเพิ่มเติม
สอบปากคำอยู่สองชั่วโมงกว่า
สอบปากคำเสร็จก็คุมตัวไปขึ้นรถคุมขัง
นักข่าวก็พยายามจะถามผู้ต้องหาทั้งสองคนนี้นะ
เกี่ยวกับพฤติการในการก่อเหตุในการกระทำทั้งหมดเนี่ย
แต่ทั้งสองคนปฏิเสธไม่ขอให้สัมภาษณ์อะไร
แต่เบื้องต้นตำรวจบอกว่าทั้งสองคนยังคงให้การปฏิเสธ
อ้างว่าผู้เสียหายนั่นแหละที่ผิดสัญญา
ขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้น

นักข่าวของเราก็เลยบอกว่าเรื่องนี้มันมีอยู่สองประเด็นสำคัญนะคะกรณีแรก
ประเด็นแรกก็คือเรื่องของผู้เสียหายในการทำเข้ากล่องนี่แหละนะคะ
ส่วนอีกประเด็นนึงนะคะเขาบอกว่า
มันมีลักษณะของมีคนกลางในการไกล่เกลี่ยเป็นพนักงานสอบสวน

เหมือนกับว่ามีผู้เสียหายถูกยกเลิกสัญญาใช่ไหมคะ

เขาก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกันแต่ไปไปมามาทั้งคนว่าจ้างทั้งคนรับจ้าง
เขาก็มาไกล่เกลี่ย คนกลางในการไกล่เกลี่ยเป็นพนักงานสอบสวน
อย่างนี้แล้วก็บอกว่าผิดสัญญาก็ต้องจ่ายค่าปรับกันไป
แล้วเขาเลยสงสัยว่าพนักงานสอบสวนที่เป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ย

อันนี้ไม่ใช่แค่เฉพาะกรณีที่เป็นข่าวนี้ขึ้นมามันมีหลายกรณี
ซึ่งพอมีเหตุแบบนี้ขึ้นมาปุ๊บก็มักจะมีพนักงานสอบสวนมาไกล่เกลี่ยให้
อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตนะคะ
ส่วนประเด็นที่สองอีกประเด็นนึงค่ะ
มีรายงานข่าวว่าเข้ากล่องที่มีการสั่งเนี่ยนะ
ไปส่งให้คนอื่นจริงในพื้นที่อุตรดิษฐ์
พิศนุโลกสุโขทัยแต่ไปส่งให้บ่อนการพนัน

ส่งให้บ่อนการพนันในพื้นที่ตำบลพญาแมนจังหวัดอุตรดิตถ์
มีบ่อนประจำอยู่สามสี่บ่อนเขามีชื่อเจ๊ชื่ออะไรให้เสร็จสับ
แล้วเขาบอกว่ามีคนมีสีด้วยคอยให้คำปรึกษาเรื่องกฎหมาย

นักข่าวของเราก็ถามทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องถามทางตำรวจเนี่ยนะ
ตำรวจบอกว่ายังไม่มีข้อมูลในส่วนนี้แต่จะตรวจสอบให้
ทีนี้ค่ะผู้เสียหายรายที่เป็นข่าวดังนะคะ
ก็เลยมีการเปิดเผยข้อมูลกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าตัวเธอเองเปิดธุรกิจร้านต้นไม้รับจัดสวนอยู่ที่จังหวัดอุตรดิษฐ์
นางธนิตา หรือว่าอิ๋วที่เป็นผู้ถูกกล่าวหาเป็นผู้ต้องหาตอนนี้เนี่ยนะ

คุยกันไปคุยกันมาถูกคอก็ชวนเลยทีนี้ครับ

แล้วตกลงกันว่าต้องทำเข้ากล่อง สี่พัน กล่อง
หลังจากที่อิ๋วได้เงินสัมปทานไปละ

ก็บอกว่าขอเปลี่ยนแปลงข้อตกลงใหม่ได้ไหม

จากข้าวสี่พันกล่องขอเป็นหนึ่งหมื่นกล่อง
ถ้าไม่ทำตามนี้จะริบเงินค่าสัมปทาน

ตัวคุณธนิสรเขาบอกว่าก็เลยต้องจำใจ
ก็จ่ายเงินไปแล้วค่าสัมปทานตั้งแสนสอง
ก็เลยจำใจว่าหมื่นกล่องก็หมื่นกล่อง

แต่พอถึงวันส่งจริงทั้งข้าวทั้งน้ำ
ปรากฏว่าของที่คุณธนิสรทำไปส่งให้กับอิ๋วเนี่ย

ให้เหตุผลว่าของไม่ได้มาตรฐาน
พอส่งไปใหม่ก็ไม่รับอีก
โทรตามให้มาเอาอิ๋วก็ไม่มาเอาอีก

ยื้อเวลาเหมือนกับว่าต้องการจะให้ส่งเข้ากล่องไม่ทันตามสัญญา
เพื่อที่จะให้ตัวคุณธนิสรเนี่ย
ต้องเป็นผู้ที่ผิดสัญญาแล้วก็ต้องถูกเสียค่าปรับอย่างนี้

คุณธนิสรก็เลยบอกว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์นี้นะ

เพราะว่ามีค่าสัมประธานแสนสองแล้วใช่ไหมค

เธอต้องซื้ออุปกรณ์ต่างในการทำกับข้าวใหม่ทั้งหมด

ก็คือตกลงกันครั้งแรกที่สัญญาแรกคือ สี่พัน กล่อง

แล้วก็พอคุยไปคุยมา
พอเซ็นสัญญาฉบับแรกไปปุ๊บแล้วก็สัญญาฉบับสอง

แล้วโยไปโยมาจนคือได้ค่าสัมประธานพี่ไปอะ

พี่จะต้องทำข้าวกล่องจำนวนหนึ่งหมื่นกล่อง

ค่าสัมประธานที่พี่เสียไปทุกอย่าง

คือพยายามยื้อยื้อไม่ให้เข้ากล่องเราอะทัน
กล่องก็ไม่เอามาให้พี่ขวดก็ไม่ได้เอามาให้พี่

เขามารับข้าวกล่องของพี่เสร็จแล้วค่ะ
แล้วอีกสองร้อยแปดสิบเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่ถุง
คือยังไม่ได้แพ็กถุงคือถุงละยี่สิบห้า ยี่สิบห้าแค่นั้นเอง

นี่แหละค่ะคือประเด็นอันนี้พี่คือเล่ารวบ
ของพี่เลยประมาณแปดแสนเจ็ดค่ะ
เพราะว่าพี่ต้องซื้ออุปกรณ์เพราะมันเป็นระยะยาวเนอะห้าปีอะค่ะ

เนี่ยค่ะคุณธนิสรก็เลยบอกว่า

ไม่ใช่เฉพาะตัวเธอกับครอบครัวของเธอเท่านั้นนะคะ

เพราะเขาก็มารับจ้างทำข้าวกล่องหมื่นกล่อง
เขาก็หวังจะได้เงินไปจุนเจือครอบครัว
เจอเหตุการณ์แบบนี้ทุกคนเสียใจมาก
ผู้เสียหายก็เปิดเผยเพิ่มเติมนะคะว่า
วันนี้ทางคู่กรณีติดต่อเข้าไปด้วยนะคะ
เจรจาขอตกลงค่าเสียหายที่เกิดขึ้น

แต่เธอบอกว่าไม่ได้แล้วไม่เอาแบบนี้

ยักยึกยักอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ
คือตอนนี้ตำรวจไปตรวจสอบหมดแล้ว

ตอนนี้สพพญาแมนก็คุมตัวสอบอยู่นะครับ
ที่เข้ามาช่วยเหลือคดีนี้ด้วยนะครับ
บอกว่าพฤติกรรมของผู้ว่าจ้าง

ถือเป็นความจงใจในการโกงผู้อื่น
โดยใช้สัญญาว่าจ้างเป็นตัวบังคับ
มีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน
มีผู้มีสีที่มาร่วมทำเป็นขบวนการ
โดยการเข้าไปตีสนิทจนเหยื่อตายใจ

ได้มีการติดต่อเข้ามาขอเคลียร์
และพูดคุยกับกลุ่มผู้เสียหายสองราย

กับการให้คดีนั้นจบลง
จริงมันจงใจโกงอยู่แล้วมันมีการวางแผนไปขั้นเป็นตอนอยู่แล้ว
เพราะอย่างมันไม่มีโรงงานจริงอยู่แล้ว

แล้วก็พยายามเอาให้ยอดยอดปริมาณเนี่ย

ยังไงเนี่ยเขาทำผลิตข้าวกล่องไม่ได้อยู่แล้วเป็นหมื่นกล่อง
ตอนนี้คือมันจะขอเคลียร์สองลาย

คือเจรจาเพื่อจ่ายน้อยหน่อยให้ผู้เสียหายยอมฟาร์ม
แต่เราก็ยืนยันกับทางผู้เสียหายไปแล้วว่าไม่ต้องไปยอมความหรอก
ยังไงเราก็สามารถที่จะไปเรียกค่าเสียหายได้อยู่แล้ว
นายอัจฉริยะบอกว่านอกจากผู้เสียหายที่ตกเป็นเหยื่อของผู้ว่าจ้างทั้งสองคนนี้แล้วนะครับ
ไม่ใช่แค่ที่อุตรดิตถ์เท่านั้นยังพบว่ายังมีเหยื่อในพื้นที่จังหวัดอื่นติดต่อมาอย่างต่อเนื่อง
เกาะกรูดจังหวัดตราดก็มีชนบุรีก็มีสุราชธานีก็มี
เบื้องต้นแนะนำให้ผู้เสียหายแต่ละที่ไปแจ้งความเอาไว้ก่อน
เพื่อกระจายความเสียหายในแต่ละพื้นที่แล้วก็อาจจะได้แยกคดีเป็นคนละคดีไป
คือตำรวจบอกว่าคดีนี้ก็เป็นคดีที่เจรจายอมความแล้วก็จบเป็นคดีไปได้
แต่ก็เหมือนที่คุณอัจฉริยะบอก ไม่อยากให้ผู้เสียหายยอมความ
คือยังไงดำเนินคดีเพราะยังไงก็ไปเรียกค่าเสียหายคืนได้อยู่แล้ว
แต่ต้องดำเนินคดีไม่อย่างนั้นเดี๋ยวก็ไปก่อกรรมทำเข็นอีก
ค่ะเพราะว่าตอนนี้ผู้ถูกกล่าวหาทั้งสองคนกำลังถูกสอบปากคำอยู่
เขาแยกสอบปากคำเลยนะนะคะเพื่อที่จะได้ข้อมูลเพิ่มเติม
แล้วก็เดี๋ยวจะมีกรณีอื่นที่เขาประสานไปว่าจะไปแจ้งความด้วย
ก็คือกรณีของนายอัครเดชยิ้มเจริญชาวอุตรดิษฐ์เหมือนกัน
อายุห้าสิบสามปีที่เขาถูกปรับไปสามล้านบาท
จนเขาแบบเครียดแล้วก็เสียชีวิต
ลูกสาวบอกว่าเดี๋ยวจะเอาผิดด้วยไปแจ้งความดำเนินคดีด้วย
เพราะว่าผู้ต้องหารายเดียวกันเลยที่ไปว่าจ้างเขา